คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะ เราเข้าสู่หน้าฝนกันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
และพอทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าเราเข้าสู่หน้าฝนกันแล้วนะ ฝนก็จัดใหญ่มาก
ฝนตกน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากนะคะต้องส่งกำลังใจให้แก่กันและกัน
ในการรับมือกับหน้าฝนด้วย ดูมีเค้าลางว่าปีนี้หน้าฝนอาจจะมีฝนที่หนักมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ
อย่าลืมดูแลเรื่องการเดินทางดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยนะ
ปัญหาสุขภาพกายดูแลให้เต็มที่สุขภาพใจมาทางนี้ค่ะ
เวลารักใครเรามักจะใช้หัวใจจนลืมใช้สติ
วันนี้เป็นอีกคำถามหนึ่งซึ่งมักจะมีคนที่เจอปัญหานี้แบบซ้ำ
เพื่อนกับแฟนแฟนกับเพื่อนเข้าใจนะว่ารักฉันเธอก็ต้องมีเพื่อน
แต่ทำไมคนบางคนถึงให้ความสำคัญกับเพื่อน
หัวใจของแฟนเริ่มรู้สึกหน่อยแล้วนะว่าเอ๊ะตกลงเขาสำคัญกับเธอขนาดนั้นเลยหรือนะคะ

สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะหนูชื่อเมย์อายุยี่สิบแปดปี
วันนี้เมย์มีปัญหาทุกข์ใจอยากขอคำปรึกษาจากพี่อ้อยค่ะ
กับแฟนเนี่ยคบกันมาสองปีกว่าแล้วและแฟนเมย์อายุมากกว่าเมย์ตั้งเจ็ดปี
ตั้งแต่รู้จักกับแฟนเมย์รู้ดีว่าแฟนเมย์ให้ความสำคัญกับเพื่อนมากมากมากมาก
ซึ่งพอเมย์เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาก็รับรู้ได้นะคะว่าเขาเป็นคนจิตใจดีนะ
เทคแคร์ดีมากให้ความสำคัญกับเราอันดับต้น
แต่หลายครั้งพี่รู้สึกได้ว่าต่อให้ให้ความสำคัญกับเรายังไง
ก็น้อยกว่าที่เขาให้ความสำคัญกับเพื่อน
ซึ่งมันก็ทำให้เมย์น้อยใจเพิ่มขึ้นเรื่อยตลอดระยะเวลาที่คบกัน
ตั้งแต่เมย์รู้จักแฟนค่ะพี่เขาพาเมย์ไปรู้จักกับกลุ่มเพื่อนเขา
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยจะมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อพี่ฟาง
เมย์เล่าให้ฟังว่าพี่ฟางเป็นเพื่อนที่เขาสนิทมากที่สุด
ก่อนหน้านี้พี่ฟางเคยมีแฟนแต่แฟนพี่ฟางเสียชีวิตกระทันหันจากอุบัติเหตุ
ก็เลยทำให้ตั้งแต่นั้นพี่ฟางจะมีโรคประจำตัว
ซึ่งโรคที่พี่ฟางเป็นอยู่ทำให้พี่ฟางคิดฆ่าตัวตายอยู่หลายรอบ
ก็เลยทำให้แฟนเมย์ค่อนข้างเป็นห่วงมาก
หาเวลาเข้าไปดูแลพี่ฟางที่บ้านอยู่บ่อย
ถ้าพี่ฟางโทรให้ไปหาแฟนเมย์จะต้องรีบไปหา
เพราะไม่อยากปล่อยให้พี่ฟางอยู่คนเดียวกลัวว่าพี่ฟางจะคิดสั้นอีก
เมย์เคยถามแฟนนะคะว่าเอ๊ะแล้วเพื่อนคนอื่นล่ะ
ไม่ช่วยให้เราต้องเข้าไปดูแลเขาบ้างหรือและครอบครัวของพี่ฟางไปไหนอะ
แฟนเมย์บอกว่าพี่ฟังเชื่อใจและสนิทใจกับแฟนเมย์มากที่สุด
ส่วนครอบครัวพี่ฟางเหลือแค่แม่คนเดียวที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ
ทำให้แฟนเมย์กลายเป็นเหมือนที่พึ่งพิงหลักของพี่ฟาง
พอเมย์รับรู้ถึงปัญหานี้ก็พยายามทำความเข้าใจนะคะ
แล้วก็ไม่เคยห้ามถ้าแฟนจะไปหาพี่ฟาง
ซึ่งในช่วงแรกๆเราก็ได้เข้าไปสัมผัสจริงๆแหละว่า
อ๋อเขาก็ต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะ
แต่ยิ่งนานวันเมย์รับรู้ว่า
แฟนเมย์เริ่มให้ความสำคัญกับพี่ฟางมากเกินไป
ไม่ว่าเราจะไปไหนมาไหนด้วยกันถ้าพี่ฟังโทรหา
แฟนเมย์จะไม่รีรออะไรทั้งสิ้นรีบบึ่งไปหาพี่ฟางทันที
โอ้ บางทีก็ทำใจยากนะ
บางทีค่ะเราซื้อตัวหนังกันแล้วเขายอมทิ้งตัวหนัง
หรือไม่ก็ทิ้งให้เมย์นั่งทานอาหารคนเดียว
เพื่อที่ตัวเองจะไปหาพี่ฟางทั้งที่อาหารเนี่ยเพิ่งจะถูกสั่งมาแท้
เคยบอกแฟนว่าบอกพี่ฟังได้ไหม
ขอเวลาสักสองชั่วโมงนะแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปหา

ทุกครั้งเขาจะบอกว่าเสียงของพี่ฟังที่โทรมาดูไม่ดีเลย

ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ได้เกิดแค่ครั้งสองครั้งนะคะพี่อ้อย
มันกลายเป็นเรื่องปกติที่ถ้าพี่ฟางรู้ว่าแฟนเมย์มาเที่ยวกับเมย์
พี่ฟางจะโทรเรียกแฟนเมย์ให้ไปหาทุกครั้ง

มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนอกจากไปนั่งอยู่เป็นเพื่อน
คอยคุยคอยหานั่นหานี่ให้
แรกเมย์จะติดสอยห้อยตามแฟนไปด้วย
หลังเมย์ยอมรับว่าเบื่อแต่ก็ไม่อยากหาเรื่องทะเลาะ
ก็เลยไม่ได้พูดอะไรแล้วปล่อยให้เขาไป
เออพี่อ้อยไม่แน่ใจนะคะว่านี่คือวิธีการที่ดีหรือเปล่านะ
ส่วนเราก็ทำกิจกรรมต่างด้วยตัวคนเดียว
บางครั้งเมย์อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดกับแฟนสองคน

แฟนจะโทรไปชวนพี่ฟางทันที

เหรอเป็นพี่พี่จะบอกว่าไปกันสองคนนะคะงานนี้
ไม่รู้เหมือนกันบางทีเราอาจจะต้องพูดบ้างนะคะน้องเมย์นะ

และถ้าแฟนเมย์ปล่อยให้เพื่อนเขาอยู่คนเดียว
และเพื่อนเขาเป็นอะไรไปมันจะกลายเป็นตราบาปของเราทั้งคู่
อืม ไม่เสมอไปนะน้องเมย์นะ
ดังนั้นเรื่องของเมย์แฟนและพี่ฟางก็เลยจะวนเวียนอยู่แบบนี้เรื่อย
ล่าสุดวันเกิดเมย์ค่ะเมย์บอกแฟนว่า
วันนี้อยากให้แฟนอยู่กับเมย์ทั้งวันเลยนะ
อยากทานโอมากาเซที่เป็นคอร์ส
เมย์ก็ตกลงตามใจเมย์ค่ะนั่งทานไปได้พักเดียว
เพิ่งจะทานไปได้ไม่กี่คำด้วยซ้ำพี่ฟางโทรมา
และแฟนเมย์ก็เหมือนเดิมคือเขาขอตัวไปหาพี่ฟางก่อน
แล้วค่อยกลับมาหาเราซึ่งครั้งนี้เมย์ยอมรับว่าเมย์เห็นแก่ตัว
บอกไม่ให้เขาไปพี่เขาก็หาสาเหตุหาเหตุผลเดิมมาพูด
ซึ่งครั้งนี้เมย์ทนไม่ไหวเลยบอกเขาไปว่า
ถ้าพี่ไปหาพี่ฟางเมย์จะเลิกกับพี่
เมระบายถึงความน้อยใจที่มีทั้งหมดให้พี่เขาฟัง
พี่เขาพูดว่าขอโทษและพยายามอธิบายอะไรที่มันซ้ำๆเดิม
แต่ฟางไม่อยากรับฟังแล้วค่ะพี่อ้อยคะก็เลยบอกเลิกพี่เขา
แต่วันนั้นพี่เขาบอกว่าจะไม่เลิกกับเมย์นะ
เขาขอเวลาอีกนิดนึงละกันจะพยายามจัดการกับปัญหานี้
เพราะเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าเมย์ไม่พอใจเรื่องนี้
ซึ่งเรายังเคลียร์กันไม่จบเลยค่ะเขาก็รีบออกไปหาพี่ฟางอีกแล้ว
จะเริ่มหงุดหงิดไปตามน้องเมย์แล้วเหมือนกัน
สำหรับเมย์ในตอนนั้นมันทั้งเบื่อเหนื่อยอึดอัดไปหมด
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้สองอาทิตย์แล้วที่เมย์ไม่ยอมไปเจอกับแฟน
พี่เขาก็พยายามโทรมาง้อนะคะ พยายามมาหาที่คอนโด ซึ่งระหว่างทางที่ง้อเขาก็ยังไปดูแลพี่ฟางอยู่ ซึ่งมันทำให้เมย์รู้ว่าถ้าเมย์กลับไป
วนเวียนอยู่กับปัญหานี้ไม่เลิกรา แต่ถ้าถามว่าเมย์ยังรักพี่เขาไหม เมย์ยังรักนะคะ ดังนั้นเมย์ก็เลยอยากถามความเห็นพี่อ้อยว่า เมย์ควรจะทำยังไงกับความรักครั้งนี้ดีคะ
ไม่อยากกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวแต่เมย์ก็เบื่อที่จะทนกับภาวะแบบนี้แล้วเหมือนกัน
เอาจริงนะคะเป็นพี่พี่ก็คิดค่ะน้องเมย์
อย่ามาบอกว่าคิดมากเพราะบางทีมันยากที่จะไม่คิดจริง
คนรักกันค่ะเวลาและความใส่ใจคือดัชนีชี้วัดความรักได้ดีที่สุด
ไม่ต้องถึงขนาดว่าฉันต้องมาอันดับหนึ่งก็ได้นะคะแต่อย่าให้ถึงขั้นรู้สึกว่า
ฉันต้องถามตัวเองบ่อยว่าทำไมอยู่กับเขาแล้วเหงาขนาดนี้
รักเพื่อนมากแค่ไหนก็ตามพี่เข้าใจก็ต้องรู้ว่าเวลาตรงไหนควรทำอะไรค่ะ
ถ้าถึงขนาดเวลาที่เรากำลังคุยถึงการรับมือกับปัญหาของคู่เรา
พออีกคนหนึ่งโทรเข้ามาเธอต้องปล่อยวางทุกสิ่ง
เพื่อไปดูแลผู้หญิงคนนั้นขนาดนั้นเนี่ยเป็นใครใครจะไม่คิดคะน้องเมย์
แล้วคนที่อยู่ตรงหน้าเขาในฐานะคนรักทำไมจะไม่น้อยใจ
และเป็นความน้อยใจที่เข้าใจได้ด้วยนะ แต่พี่แค่อยากจะเข้าใจแฟนน้องเมย์เหมือนกันนะ
อะไรที่ทำให้เขาต้องดูแลคนไกลๆจนละเลยหัวใจคนใกล้ๆขนาดนี้
หรือแม้แต่ผู้หญิงคนนั้นรุ่นพี่คนนั้นเหมือนกัน
พูดตรงๆค่ะเขาควรเกรงใจว่าเขากำลังรบกวนชีวิตส่วนตัวของผู้ชายคนหนึ่งมากไปหรือเปล่า
ทุกคนนะคะต่อให้เป็นคนรักกันต่างคนควรมีพื้นที่ของตัวเอง
ไม่ใช่ยึดเวลาทั้งหมดอย่างที่เขาอยากได้
พี่ยังเกรงใจเลยอะให้เขาทำธุระก่อนเฮ้ยเขาเล่นบอลอยู่
เขาเล่นบอลก่อนดีกว่ามั้ง นับประสาอะไรคะกับการที่เป็นเพื่อน
และรุ่นพี่คนนี้ดูเขาจะไม่เกรงใจชีวิตส่วนตัวของแฟนเมย์และเมย์เลยสักนิด
พี่อ้อยไม่อยากอคตินะถึงขั้นคิดไปว่าเขาตั้งใจ

คือยิ่งคนเราพร้อมซัพพอร์ตตลอดเวลา
เลยไม่รู้จริงๆว่าความอบอุ่นหัวใจที่เกิดขึ้น
จะทำให้ความรู้สึกเกินเส้นความผูกพันไปหรือเปล่า
พี่อ้อยดูซีรีส์เรื่องหนึ่งค่ะตอนนี้ดู Our Blue อยู่

ถ้าปล่อยให้เขาล้ำเส้นวันหนึ่งเส้นนั้น
จะขยับเข้ามาใกล้เราเรื่อย
เหมือนตอนนี้น้องกำลังเจออยู่เลย
เรายอมให้เขาเข้ามาแจมเวลาในชีวิตคู่ของเรา

คนของเราก็พร้อมจะเปิดโอกาสให้เขา
เข้ามาฉกเวลาของคู่เราซะด้วย
คือการเป็นผู้ให้คือเรื่องดีนะคะพี่ชื่นชม
แต่ทั้งหมดต้องอยู่ที่การบริหารจัดการ
มัวแต่ให้ให้ให้ให้ให้
ให้แต่เขาคนนั้นจนชีวิตรักของเราเริ่มทุกข์
เราจะมีความสุขกับการให้จริงหรือ

และไม่สามารถทำตามที่สิ่งที่ขอได้

ก็ไม่ได้ขออะไรมากไปกว่าผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง
ที่ร้องขอจากคนที่เธอรักสักนิด
การคิดจะเลิกก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะค่ะ

สิ่งหนึ่งที่พี่ไม่ค่อยเห็นด้วยจริงที่ย้ำเลย

ที่เรามานั่งเหงานั่งเศร้าอยู่คนเดียว ยิ่งมองไม่เห็นยิ่งไปกันใหญ่ ไม่ใช่ไปเพื่อให้เราได้เห็นนะคะ แต่ไปให้ผู้หญิงคนนั้นเห็นเห็นความรักของคู่เราด้วย แต่ทั้งหมดค่ะเมื่อมาถึงตอนนี้

ถ้าจะกลับก็ต้องกลับมาแบบมีเงื่อนไข

มีแฟนดีจิตใจเป็นผู้ให้เป็นผู้เมตตา
ก็ดีค่ะแต่ถ้าให้แต่เขาจนเราเจ็บ

คือสิ่งที่สามัญสำนึกปกติของคนรักกัน
ต้องรู้ว่าความใส่ใจและการให้เวลามันสำคัญแค่ไหน
ถ้าใครคนหนึ่งเรียกเธอทุกครั้งแล้วเธอต้องไป
เฮ้ย ตกลงนั่นคือเจ้าของหัวใจหรือเจ้าของชีวิตคะ

วันที่ไม่เคยมีโลกส่วนเราเลย
เพราะเธอมัวแต่ให้ความสำคัญกับโลกส่วนรวม
ลืมไปว่าเธอกำลังเป็นคนใจดีสำหรับเขาแต่ใจร้ายต่อเรานะ
เธอบอกว่าเป็นคนที่เธอรักไม่ใช่หรือฉันนั่งอยู่ตรงนี้ไง
มันไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวค่ะเมแค่เราต้องเห็นแก่หัวใจของกันและกัน
รับผิดชอบความรู้สึกของกันและกัน แต่หากว่าน้องตัดสินใจกลับไป
ก็ต้องดูเหมือนกันนะว่าเขาบริหารจัดการเวลาเป็นหรือยัง
ถ้ายังร้องจะเป็นผู้ให้ในการดูแลผู้หญิงคนนั้นมาก
เราก็ต้องถามตัวเองว่าเรารับไหวหรือ และถ้าบังเอิญว่าน้องกลับไป
เวลาเป็นผู้ให้เราต้องไปด้วยกันค่ะอย่าให้เขาเป็นผู้ให้แต่เพียงผู้เดียว
คุยกัน พูดกัน เคียงข้างกัน แต่ถ้าน้องพร้อมจะลองดูอีกสักที
ก็ไม่มีใครว่าอะไรอะนะคะ แต่ในที่สุดนะ จะได้รู้ว่าเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
เพราะเรื่องที่น้องเป็นเรื่องที่น้องรับไม่ไหวกับการที่เขาให้ความรู้สึกดีกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ถึงขั้นว่าเบียดบังเวลาของเราพี่เข้าใจได้ว่าเป็นใครก็อึดอัดเป็นใครก็เหนื่อย
และบางทีเวลายิ่งร้องขอยิ่งรู้สึกเสียใจอะค่ะทำไมฉันต้องร้องขอเวลาปกติที่คนเป็นแฟนต้องให้กัน
นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกัน พอผู้หญิงคนหนึ่งเรียก เธอลุกผลักจากฉันไปหาเขาคนนั้นได้เลย
โอ้โห ความรู้สึกแบบนี้มันแย่เหมือนกันนะ และยิ่งมันเก็บสะสม ต่อให้รักเขามากแค่ไหน
เราก็ต้องถามตัวเองเหมือนกันนะคะว่าแล้วเขาล่ะรักเรามากแค่ไหน
เวลาที่ควรให้กันยังต้องแบ่งปันให้กับคนอื่นเลย
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้พี่ไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องของความเห็นแก่ตัว
เพราะในที่สุดเราควรเห็นแก่กันและกันบ้างนะคะ
เอาใจช่วยนะคะเมย์เป็นใครใครจะไม่น้อยใจฝากไปยังหลายๆคนด้วย
เข้าใจนะคะว่ามีแฟนก็ต้องมีเพื่อน แต่ในที่สุดแล้วการบริหารจัดการเป็นเรื่องสำคัญ
เหมือนกับที่มีงานก็ต้องมีแฟนมีแฟนเราก็ต้องทำงาน
อย่าทำให้คนคนหนึ่งน้อยอกน้อยใจในการเป็นผู้ให้ของเธอ
แล้วฉันต้องวนกลับมาถามตัวเองเสมอว่าทำไมแฟนเราดีกับทุกคนเลยอะ
ยกเว้นดีกับเราซึ่งเขาดีกับเราน้อยเหลือเกิน
ขอบคุณคำถามจากเมย์นะคะพี่อ้อยเป็นกำลังใจให้นะ
ใช้สติสักนิดรักเขาพี่เข้าใจค่ะ
แต่ถ้าน้องกลับไปคืนดีง่ายไปแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรในชีวิต
แปลว่าน้องกำลังต้องยอมรับเงื่อนไขของเขาว่า
รักของเราต้องมีพี่ฟางอยู่ในชีวิตด้วย
น้องรับไหวจริงหรือเปล่าถามตัวเองอีกรอบนะคะ

ดูแลร่างกายและจิตใจดีช่วงหน้าฝนคนป่วยง่าย
และช่วงหน้าฝนหัวใจคนก็อ่อนแอง่ายเช่นเดียวกัน